กรณีแม่ที่ต้องสูญเสียลูกเนี่ยโอ้โหเกิดขึ้นบ่อย

เป็นแม่ของเด็กหญิงอายุสิบสามปีเท่านั้น
ถูกเพื่อนบ้านอายุหกสิบเอ็ดปียิงเสียชีวิต
ซึ่งเพื่อนบ้านเองก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

จริงไม่ได้ตั้งใจจะยิงน้องหรอกนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็ไปรับศพกลับมาประกอบพิธีแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจภูทรบ้านด่านลานหอย
นำตัวนายสมศักดิ์มีเปรมอายุหกสิบเอ็ดปี

หลังจากที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนลูกกรด
ยิงเด็กหญิงฉัดดาวครุฑโป่ง
หรือน้องบิวอายุสิบสามปีที่หน้าบ้าน
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองยะปล้องอำเภอบ้านด่านลันหอย
จังหวัดสุโขทัยตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
นายสมศักดิ์ให้การว่าได้นำปืนออกมา
เพื่อที่จะขู่พี่ชายของน้องบิว
ที่ชอบเข้ามาขโมยของในบ้าน

พี่ชายของน้องบิวเนี่ยเข้ามาในบ้านหลายครั้ง
โดยนายสมศักดิ์ก็บอกว่าได้เรียกแม่และลุงของน้องบิวมาต่อว่าแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะคะ

น้องบิวขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
แล้วตัวของนายสมศักดิ์เองเกิดสะดุดล้ม
ก็เลยเป็นเหตุให้ปืนที่ถือมาเนี่ยลั่นไปโดนศีรษะของน้องบิว
แต่พอเกิดเหตุแล้วนายสมศักดิ์ก็เข้ามามอบตัวนะคะ
ขณะที่นายสมชาติเอี่ยมสะอาดซึ่งเป็นลุงของน้องบิว
ผู้เสียชีวิตนี่นะคะอยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่น้องสาวและหลาน
ก็คือน้องบิวเนี่ยอยู่กันที่บ้านอยู่กันสามคน
จู่ผู้ก่อเหตุที่อยู่บ้านใกล้กันนี่แหละ
ก็เดินมายืนมาที่ก็มายืนที่หน้าปากซอยบ้านนะคะ
แล้วก็ตะโกนเข้ามาว่า วันนี้ตายกูติดคุก เออ
คือเหมือนกับแบบวันนี้เป็นวันตายของพวกมึง

คือพูดเหมือนจงใจเจตนาบอกเลยนะคะ

ทุกคนในบ้านนั่งอยู่ได้ยินอย่างนั้นงงสิคะ
ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
แต่จากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ

ซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์ที่ร้านค้าหน้าปากซอย
พอน้องกลับมาก็นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ
ระหว่างที่พูดคุยกันก็คุยกันปกติ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุคือนายสมศักดิ์เดินมาค่ะ
เดินมาปากทางเข้าบ้าน
แล้วก็ใช้อาวุธปืนเข้ามายิงค่ะ
กระสุนถูกศีรษะน้องร่วงลงกับพื้นทันที

เพราะว่าลุงก็คือนายสมชาติเนี่ย

เล็งมาที่หลานสาวคือน้องบิวนะคะ
ค่ะส่วนแม่ของน้องบิวคือนางจันวันแสงทอง

บอกว่านาทีที่เห็นลูกสาวของตัวเอง

สภาพศีรษะข้างซ้ายเนี่ย

เธอตกใจมากทำอะไรไม่ถูก

ทั้งที่ลูกสาวไม่ได้ไปทำอะไรผิด
แต่แม่บอกเชื่อนะว่าตั้งใจมายิงเลย

เป็นคนตั้งใจเรียนขยันช่วยแม่ทำงานทุกอย่าง

น้องบิวไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับบ้านของนายสมศักดิ์
แล้วก็ขอให้ดำเนินคดีนี้อย่างเป็นธรรมด้วยนะคะ

ทางนู้นบอกว่าปืนลั่น
แต่ให้หัวชนฝาและแม่สู้ตายขาด

มันตั้งใจฆ่าลูกแม่
มันไม่ได้อีกคนนึงมันก็เอาอีกคนนึง

ทำได้ไหมท่านน้อง
นี่ค่ะคือแม่เองก็เล่าให้นักข่าวฟังแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
เพราะว่าตอนนี้แม่ก็กลัวเรื่องของความปลอดภัยแล้วแหละ

แล้วทั้งที่แม่ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับบ้านสมศักดิ์เลยค่ะ
ค่ะและอีกคนนึงก็คือพี่ชายของน้องบิวนี่แหละยืนยันเหมือนกันว่า
ไม่เคยเข้าไปขโมยของในบ้านนายสมศักดิ์แต่เขาก็ยอมรับว่าเคยมีประวัติขโมยมาบ้าง
แต่ตอนนี้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวแล้วนะคะส่วนวันเกิดเหตุนั้น
พี่ชายของน้องบิวอยู่กับเพื่อนและไปเรียนที่กศน.
นอกจากนี้เนี่ยนะคะยังเป็นวันเปิดบ้านวิชาการที่จะต้องไปร่วมกิจกรรมที่กศนสุโขทัยเพื่อเก็บคะแนนด้วย
ก็เลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ซึ่งข่าวที่ออกไปนี้นะคะที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขโมยของ
เป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องบิวตายนั้น
พี่ชายน้องมิวบอกเสียใจมากแล้วก็โกรธนายสมศักดิ์มากที่ทำเกินกว่าเหตุค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวตั้งศพเอาไว้สวดพระพิธรรมที่วัดหนองไม้กอง
ตำบลวังตะเคราะห์อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีค่ะพันธมตเอกอนุวัฒน์รักเจริญ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านด่านลานหอยบอกว่า
เบื้องต้นนายสมศักดิ์ผู้ต้องหาให้การภาคเศษค่ะ
ตำรวจจึงคุมตัวมาสอบสวนจากนั้นญาติก็แจ้งว่า
เด็กหญิงฉัดดาวเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนอาวุธปืนตรวจสอบแล้วเพราะว่าเป็นปืนมีทะเบียนนะคะ
และหลังจากที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแล้วค่ะก็จะควบคุมตัวนายสมศักดิ์
ขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดสุโขทัยต่อไปค่ะ